ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ดิฉันถึงขั้นต้องเช็คว่ามันถูกต้องจริงไหม
โปรดิวเซอร์ว่าเอ๊ะเป็นเด็กนักเรียนจริงเหรอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สระบุรีค่ะคุณผู้ชมขออภัยนะที่จังหวัดสะแก้ว
เด็กนักเรียนกว่าร้อยชีวิตรับจ้างขนเข้าเปลือกข้ามชายแดน
เด็กนักเรียนรับจ้างขนข้าวเปลือกข้ามชายแดน
มันผิดกฎหมายสุดท้ายถูกทหารไปรวบตัวได้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ชนภายในหมู่บ้านนะครับ มาจ้างเยาวชนภายในหมู่บ้าน มาเข็น เยาวชนตัวเล็กก็มีนะครับ ตัวเล็ก ที่มาเข็นรับจ้างเข็น เนี่ยค่ะ นี่คือข้าวเปลือกของกลางนะคะที่น้องๆกว่าร้อยชีวิตดูสิ
น่าสงสารนะคือยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยค่ะก็เข้าใจนะว่ามุมหนึ่งเนี่ยอยากได้เงินจากการรับจ้าง
ก็จับกลุ่มต้องใช้คำว่ากองทัพมดค่ะ

พร้อมกับยึดรถเข็นห้าสิบห้าคัน
เปลือกอีกสักประมาณสี่สิบสามตัน
แล้วก็มีการนำตัวคนที่เป็นผู้ใหญ่แปดคน

ส่วนน้องกว่าร้อยชีวิตเนี่ย

ตักเตือนแล้วก็ปล่อยให้น้องแยกย้ายกันกลับบ้าน
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งแปดคนเนี่ย
ทหารก็ไปถามว่าเอ๊ะไอ้ข้าวเปลือกเนี่ยเอามาจากไหนอะไรยังไง

เปลือกทั้งหมดเป็นของนายทุนชาวกัมพูชา
ขับรถมาส่งที่แนวชายแดน
จากนั้นจะมีผู้ใหญ่บ้านสองคน
ในตำบลทัพเสด็จนั่นไงผู้ใหญ่บ้าน

จากนั้นจะมีผู้ใหญ่บ้านสองคน
ในตำบลทัพเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
มาว่าจ้างชาวบ้านแล้วก็เด็ก หลาย หมู่บ้านสามครั้ง สามสิบครั้ง
ให้มาลักลอบเข็นข้าวเปลือก
โดยให้ค่าจ้างกระสอบละยี่สิบบาท
กระสอบละยี่สิบบาทวันหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าขนร้อยกระสอบเนี่ยก็ได้สองพันนะ

ผู้ใหญ่บ้านอ้างบอกว่าที่มาว่าจ้างเด็กเนี่ย
เพราะต้องการให้เยาวชน
มีเงินในการใช้จ่ายเป็นค่าเล่าเรียน
มีเงินเอาไปเข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียนเขาจัด
ผู้ใหญ่บ้านอ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ต้องมาหวังดีแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย

ทหารก็เลยส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดแปดคน
ให้ตำรวจสพทัพไทยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วจะต้องมีการขยายผลไปด้วยนะคะว่า ตัวใหญ่เนี่ยคือใคร
ที่จับได้เนี่ยแค่ปลาซิลปลาสร้อยอยู่ปลายหางแถวแล้ว ค่ะ